สิบเอ็ด เดือนก็อยู่ริมถนน น้องผู้ชาย สิบเอ็ด เดือนอยู่ริมถนน เอา

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ก่อนเลยละกันค่ะ
จมูก จมูกแล้วก็เท้า

เมื่อกี้เลยค่ะอันนี้เปลี่ยนข่าวแล้วนะแล้วน้องเนี่ยไม่ใช่ว่าพ่อเมาแล้วน้องเดินออกมา คนละข่าวนะคนละข่าว
อะไร มีคนลักพาตัวน้องมาจากพ่อแม่ แล้วก็เอามาไว้ตรงริมถนนเพชรเกษม ตรงกิโลเมตรที่เอ่อหกศูนย์สองเนี่ยทางเข้าทางขึ้นเขาน้ำตกปุญญาบาลนะคะ ที่ระนอง ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอะ
ก็เจอพลเมืองดีเป็นชาวเมียนมาค่ะ
เขาสลับกันอุ้มอยู่น้องวัยสิบเอ็ดเดือนคนนี้
แล้วน้องก็ร้องร้องดูตามเนื้อตามตัวถลอกตรงไหนบ้างอะ
ก็มีรอยถลอกที่จมูกเข่าหลังเท้า
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นจะค่ำแล้ว
ดูสิฟ้าจะมืดแล้วนะคะประมาณเกือบหกโมงเย็น
ตำรวจได้รับแจ้งจากพ่อแม่เป็นชาวเมียนมาแหละ
ว่ามีคนไทยนะคนไทยอุ้มน้องวัยสิบเอ็ดเดือนผู้หญิงคนนี้
น้องเขาชื่อว่าน้องมิแห่ค่ะอุ้มไปจากตายายเลย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปบอกว่าไงรู้ไหม
เดี๋ยวจะเอามิแห่ไปกินขนมก็มุ่งหน้าเข้าเขตตัวเมืองระนองค่ะ
ตำรวจวอเลยนะสกัดจับแจ้งผ่านไลน์สายตรวจ
ช่วยกันดูหน่อยเด็กผู้หญิงใส่ชุดเหลืองเนี่ย
ยังพูดไม่ได้หรอกสิบเอ็ดเดือนเอง
แล้วพอประมาณสักหกโมงเย็นมีพลเมืองดีโทรมาบอกว่า
คุณตำรวจเจอเด็กผู้หญิงอยู่ริมถนนน่ะ
ไม่รู้ว่าใช่เด็กที่กำลังตามหาอยู่หรือเปล่า
ปรากฏว่าพอไปดูเอ้าใช่คนเดียวกัน

ตอนแรกนะขี่รถผ่านมา
แล้วเห็นน้องนอนคว่ำหน้าอยู่ตรงไหลทาง

ตุ๊กตาเหรอตอนแรกคิดอย่างนั้น

เฮ้ยไม่ใช่ตุ๊กตานี่มันคนนี่นะ
อุ้มน้องขึ้นมาแล้วน้องก็มีสติร้องไห้
ตอนนั้นพลเมืองดีบอกว่าหูย

แล้วน้องคงคลานขึ้นมาตรงไหลทาง

ไปอยู่กลางถนนรถที่มาเร็วรถมองไม่เห็น
ทำยังไงอะทับไปสิคะ
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็พาน้องไปที่โรงพยาบาลระนอง
คุณแม่คุณยายคุณตามารอรับ
โอ้โหจังหวะที่เจอลูก
นี่ค่ะเอานมขวดมาให้ด้วยนะ

ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยเหลือนะ

รอยพวกนั้นมันไม่ได้หล่นมาจากรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
แต่คาดว่าคนร้ายคงเอาน้องมาแล้วอาจจะกลัวไง
กลัวตำรวจตามเจอกลัวตำรวจสกัดจับ
ก็คงเอาน้องไปทิ้งไว้ข้างทางแล้วก็หนีไปค่ะ

คุณตำรวจอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้นะ
คนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาลักพาตัวน้องใคร

ตำรวจบอกว่าอ๋อตอนนี้รู้เบาะแสแล้วแหละ
ตามตัวมาเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ